เดตผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าวันนี้กันหน่อยนะคะ
ตัวเลขลดลงนิดหน่อยแต่ยังอยู่ในจำนวนที่เฉียดสองหมื่นอยู่ดีนะคะ

ใช่ค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ราย นี่คือจำนวนของผู้ติดเชื้อใหม่
ประจำวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบสาม และผู้ติดเชื้อในเรือนจำ สามร้อยห้าสิบ รายค่ะ
ส่วนตัวเลขหายป่วยก็คือสีเขียวๆเนี่ยนะคะใกล้เคียงกันนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสาม รายค่ะ
นี่คือตัวเลขทั้งหมดของวันนี้นะคะส่วนผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยสามสิบแปดศพวันนี้ค่ะ
สถานการณ์โควิดแยกเป็นรายจังหวัดกันหน่อยนะคะ
ที่ชนบุรีไม่มีลดเลยค่ะมีแต่พุ่งค่ะ
วันนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่ชลบุรี หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก รายเสียชีวิต แปด ศพ
สำหรับการระบาดของโควิดที่ชนบุรีระลอกใหม่นี้นะคะ
มันเริ่มมาจากสถานบันเทิงเข้าไปสู่ครอบครัว

จากนั้นมาสู่ชุมชนที่พักอาศัยของพนักงาน
มีปัจจัยเสี่ยงมาจากการรับประทานอาหารร่วมกันฟังนะคะ
การรับประทานอาหารร่วมกันหรือมีกิจกรรมใกล้ชิดสังสรรค์
ในหมู่เพื่อนฝูงช่วงนี้งดไปก่อน
คุณหมอแนะนำถึงขั้น
ถ้าอยู่ในบ้านบางทียังต้องใส่หน้ากากอนามัย
ตอนนี้มันกลายเป็นการติดเชื้อคนในครอบครัว
ครอบครัว คนใกล้ชิดเพราะว่าหลายคนโดนปิดงานใช่ไหม

กลับไปบ้านก็ไปกินข้าวสังสรรค์เจอหน้ากัน

และกลายเป็นว่าผู้รับเชื้อที่มีอาการหนักสุด
ก็คือผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านนั่นเองนะคะ
วันนี้นะคะอย่างที่ตัวเลขรายงานไปเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ เก้าร้อยแปดสิบสาม ราย

เดี๋ยวมาดูกันเพราะว่าล่าสุดเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทางกระทรวงสาธารณสุขออกมาแถลงว่าหลังจากนี้
สถานการณ์โควิดในไทยจะค่อยดีขึ้น
และมีคำถามต่อว่าเอ๊ะแล้วที่ผ่านมาในการล็อกดาวน์เนี่ย
ใช้ได้ดีไหมบังคับได้ดีหรือเปล่า
ผลปรากฏว่าท่านเองก็ยอมรับนะคะว่าได้ผลแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เอง อะ เออนั่นน่ะสิเอามาดูถ้อยแถลงหน่อยนะคะผู้ที่ออกมาแถลงเรื่องนี้คือนายแพทย์จักรรัตน์พิทยาวงศ์อนนท์นะคะผู้อำนวยการกอง อ้าว น้อยจัง เออ อืม แล้วมันจะดีขึ้นยังไง
ระบาดวิทยากรมควบคุมโรคก็ระบุว่าแม้ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในบ้านเรา
แตะสองหมื่นกว่าคนมาสักพักหนึ่งแล้ว

เพราะว่ายอดผู้ป่วยหายกลับบ้านก็คือใกล้เคียงกับผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่
อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าระบบบริการดีขึ้น

แม้ว่าคนที่หายป่วยมากขึ้นนั้นจะจะเกิดจากการลดเวลาการรักษา
จากเดิมเนี่ยสิบสี่วันก็เหลือแค่ เจ็ดถึงสิบ วัน
ถ้าหากไม่มีอาการเนี่ยดีขึ้นหมออนุญาตให้กลับบ้านได้ครับ

ส่วนมาตรการการล็อกดาวน์ของรัฐบาลเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบ กรกฎาคมเนี่ย
พบว่าได้ผลแค่
จำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตยังไม่ลดลงเท่าที่ควร
ดังนั้นต้องเข้มงวดเรื่องการล็อกดาวน์ตัวเอง

ส่วนกรมอนามัยค่ะออกโรงเตือนนะคะ
ออกโรงเตือนแบบนี้ในช่วงนี้
งดมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้า

เพื่อลดความเสี่ยงในการรับเชื้อโควิด สิบเก้า โดยไม่รู้ตัว

หรือสามีภรรยากับการมีเพศสัมพันธ์กันในช่วงนี้
ให้เลี่ยงสัมผัสน้ำลายหรือว่าสารคัดหลัง
งดหันหน้าหรือใช้ท่าเข้าหากัน
สวมถุงยางอนามัยสวมถุงมือยาง
สวมหน้ากากทับหน้ากากผ้า
ปิดจมูกปิดปากนะคะเป็นไปได้ใน
ดมีเพศสัมพันธ์แบบกลุ่มหรือว่าสลับคู่นอน

งดไปเลยดีกว่า งดไปเลยดีกว่า ถ้า อะนั่นแหละฮะ อันนี้เราอาจจะแสดงความเห็นไม่ได้ อ่าใช่
คือเขาก็แนะนำว่าถ้าเกิดเป็นคู่สามีภรรยาก็มีได้
แต่ว่าก็ต้องป้องกัน ไม่ให้มีสัมผัสน้ำลงน้ำลายสารคัดหลัง ป้องกัน
อย่าหันหน้าเข้าหากันอะไรแบบนี้แต่ถ้าเกิดมันระบาดมากก็งดไปก่อน
เพราะท่านก็ลงท้ายแบบนี้ว่าปิดท้ายหากมีความเสี่ยงควรเลี่ยง
มีเพศสัมพันธ์กันในช่วงนี้ไปก่อน เพื่อความปลอดภัยของคนที่เรารักนั่นเองนะคะอืม ครับ
ส่วนใครที่ทำประกันโควิด สิบเก้า แบบเจอจ่ายจบเอาไว้ เอาฟังทางนี้
คุณผู้ชมฟังดีดีนะคะเพราะว่าทางสำนักคณะกรรมการกำกับ
และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยปลดล็อกเอกสารพิสูจน์การติดเชื้อโควิด
คือจากปกติเนี่ยต้องใช้ใบรับรองแพทย์เพื่อเบิกเคลมประกันใช่ไหมคะ
แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องแล้วค่ะใช้แค่ใบตรวจโควิด
ก็สามารถนำมาแสดงหลักฐานเพื่อการเคลมประกันได้
แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย ก็ต้องดู
คือคอปภเนี่ยออกมาแบบนี้แต่ไม่รู้ทางบริษัทประกัน
เขาจะขั้นตอนมันจะปลดล็อกให้เราหรือเปล่า บางทีก็ยุ่งยากเหลือเกินนะฮะ ค่ะ